แม่บ้านประจันบาน
มากลับเข้าสู่ช่วงแม่บ้านติดเด็ดกันนะคะในช่วงนี้
พูดเลยนะวันนี้จะทำให้คุณผู้ชมทางบ้านเนี่ยนะคะ
มีปากสวยได้รูปแบบเป็นกระจับสวยมากอะ
ปากรูปกระจับเนี่ยนะคะ นอกจากจะทำให้สวยงามแล้วเนี่ย
ศาสตร์ด้านโงเห้งเนี่ยเขายังเชื่อกันว่าปากรูปกระจับเนี่ยถือว่าเป็น
ปากที่ช่วยเรียกเงินเรียกทองเหรอ?
ขอให้เป็นกระจับที่เอาไว้กินอย่าเป็นกระจับนักมวยนะคะ

เรียกเงินเรียกทองพูดไปเนี่ยเงินทองเข้ามาเทมา โอเค
นี่ทั้งสองคนนี่นะคะพูดไม่หยุดเลย
เมื่อไหร่จะแนะนำลิฟต์ลายเนอร์ตัวต่อไปให้กับฉันคะ
พูดเลยนะคะว่า lip liner ตัวต่อไปไม่แพ้ตัวแรกเลยนะคะ

เหมาะสมกับคนที่แบบว่าชื่น

มีแดงมีชมพูมีแบบสีบานเย็น
มีหลากหลายสีแล้วก็สีสันเนี่ยนะคะคุณผู้ชมสดใส
พูดเลยว่าถ้าเกิดใครทาสีนี้แล้วเนี่ยนะ

เห็นไหม ใช้ ถ้า และนิ่ม ใช้ได้นานยัง ยังเหลืออีกต้องเยอะ

ป้าพิมคะลบปากรอเลยเพื่อลองยี่ห้อนี้
เปิดโอกาสให้ป้าพิมนะคะได้โชว์ฝีปากสวย

สามสาวค่ะอย่าพึ่งค่ะ

เขาเป็นแบรนด์ที่เครื่องสำอางที่ราคาไม่แรงนะคะ

คุณภาพเนี่ยเทียบเท่าเคาน์เตอร์หลายๆยี่ห้อกันเลยทีเดียวนะคะ
แล้วก็สีสันเนี่ยสวยงามไม่แพ้เคาน์เตอร์แบรนด์กันนะคะ
สำหรับสีที่พิมนะคะเลือกมาใช้ในวันนี้นะคะ

เพราะว่าเนื่องจากว่าตัวเนื้อครีมด้านในเนี่ยนะคะ เป็นเนื้อครีมไง
เพราะฉะนั้นด้านนอกมีไม้ป้องกันอยู่นะคะ เวลาตกเนี่ยก็จะไม่หักนะคะ
เวลาที่คุณเก็บเอาไว้ในรถร้อนมากๆก็จะไม่ละลายนะคะ คือถือว่าเป็นข้อดีของประเภทดินสอนี่เองค่ะ
จะเป็นลักษณะแบบนี้ สีสวยมากๆเลยค่ะ คือหวานมากๆเลยนะคะ เป็นชมพูที่แบบน่าลองสุดๆนะคะ
เพราะนั้นอย่าช้าค่ะ เดี๋ยวเราไปทดสอบกันเลยค่ะ
ทั้งสองตัวนี้นะคะ จากที่คุณได้เห็น
ด้วยตาตัวเองเลยนะคะคือสีเขาชัดแล้วก็แน่นมากๆนะคะ
คือมีความเบากว่าระหว่างที่ทาลงบนริมฝีปากนะคะ
แต่ว่าจะให้สีที่แน่นเช่นกันค่ะ เรียกว่าใครชอบสีไหนรักสีไหนนะคะ ตามสีนั้นมาไว้ในกระเป๋ากันเลยนะคะ
เพราะว่าควรจะมีทุกสีนะคะไม่ว่าจะเป็นสีออกโทนชมพูโทนแดงโทนส้มนะคะสาวๆอย่างเราเปลี่ยนลิปสติกกันทุกวัน เจ็ด วัน เจ็ด สีอยู่แล้วนะคะ
เพราะฉะนั้นแค่ตรงนี้สองแท่งไม่ขนามือแน่นอนนะคะ
เอาละค่ะน้องอ๋อมน้องไอซ์พี่ท็อปค่ะได้เห็นกันครบไปแล้วนะคะทั้งสองสีสองแบบสองสไตล์นะคะ
ชอบสีไหนรักสีไหนติดเรทให้พิมเลยค่ะ

แต่แบบบางทีแดงอย่างนี้ก็ต้องมีหลายเฉด
ใช่มันมีแดงแบบ แดงมะเหมียว แดงจ้า แดงแป๊ดแดงอะไร
แต่เขาบอกว่าผู้หญิงเรานี่นะในตลอดชีวิตเรากินลิปสติกกับ
เป็นประมาณต่อหนึ่งชีวิตประมาณ ห้า กิโล อันนี้พูดจริงๆ

ใช่เพราะเวลาเราทานมันก็เลือนเราก็กินเข้าไปอะไรอย่างเงี้ยใช่ใช่ใช่
ชีวิตนะต้องปลอดภัยนิดนึงนะ
แต่ถ้าอภิษจะมีแบบว่าลิปสติกเยอะขนาดนี้ทาปากบ่อยขนาดนี้

มีเคล็ดลับก็คือเจ้าลิฟต์ไลเนอร์นี่แหละ
ติดทนนานมากๆเลยเราอาจจะต้องบอกว่า
คลีนแบบดักอย่างหนักหน่วงนิดนึงเพราะว่ามันติดทนนี่ไง

แต่มันทำให้อยู่ทั้งวันไงสำหรับแบบว่า
ก็ทาลิปปาล์มไงทาลิปปาล์มแล้วก็จะได้แบบว่าปากชุ่มชื่นไม่แบบแห้งก้านไง
ก็ใช้ผสมผสานกันไปนะแต่วันนี้ต้องบอกว่าเป็นเรื่องดี
เพราะว่าเวลาพี่ทาปากไปออกรายการชอบเลอะเลือนเหมือนกับว่าความจำอะ
เพราะฉะนั้นถ้าเกิดเราได้ lip liner เนี่ยไปประคองเอาไว้เนี่ยมันจะช่วยได้

มามาเรามาติดเหล็กกันที่ตัวแรกเลยนะคะ

โอเค พร้อมแล้วหนึ่งสองสาม

จัดไปอย่าให้เสีย

อันนี้ชอบเพราะว่าจริงแล้วเป็นคนที่ชอบทาลิปสีแดง

อย่างที่บอกว่าพอเราเขียนไปแล้วลบออกยาก
คือถ้ามันเป็นปัญหาว่ามันสะดุดสะดุดปาก

แต่ถ้าเกิดว่าเขียนแล้วก็เลือนออกไปง่าย
มันก็จะไม่เป็น lip liner ค่ะ

เป็นเพราะว่าหัวมันเล็กมาก

คือทรงเนี่ยมันอาจจะเท่ากับที่อื่นนะ

แล้วที่สำคัญเนี่ยดูมันลบไม่ออกจริง
คือมันเหมาะสำหรับคนที่ต้องการความแน่น

เราชอบมากเลยอย่างที่บอกเหมือนกันเลยว่าแบบ
เส้นเล็กแล้วเขียนง่ายนะคะ

หนึ่ง สอง สาม โอ้ยคิดยาก อะ อะ จัดไปย้ายเสีย

แต่อันนี้มันจะมีความนุ่มมาก

ที่เมื่อกี้คิดเพราะว่าเรื่องราคาเหมือนกัน

แล้วชอบคือว่าคือเขียนง่าย

แล้วก็เขียนไปตั้งเยอะคุณแม่เห็นไหม

แต่นี่ที่เลือกเนี่ยเพราะว่าชอบเฉดสีคือเฉดสี
อย่างนี้มันเป็นเฉดสีออกนูดออกหวาน

รู้สึกเออจริงแล้วเราก็อาจจะลดวัยลงได้ด้วยกัน

เป็นขอบสีหวานแล้วทาตรงกลางสีแดง

ปลุกสิ ตื่นค่ะ โอเค โอเค

กับ lip liner ทั้ง Revlon ColorStay Lip Liner
และ นิกซ์ Slim Lip Pencil
สวยเนี้ยบแบบเนี้ยใครจะอดใจไหวล่ะคะ
เอาเป็นว่าวันนี้เนี่ยนะลิฟต์ไลเนอร์ก็คือจัดไปทั้งสองยี่ห้อเลย
แต่ช่วงหน้าหนุ่มหล่อมารอแล้ว
มารอบอกว่าให้เรามาล้วงความลับกับช่วงผู้ชายในฝันแหละ

เติมปากขอสวยก่อนแล้วค่อยมาเจอเขา

สักครู่ค่ะ เดี๋ยวไปเติมปากก่อนนะเอาสีแดง